ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการทำประมงแบบผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอง
รู้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็รีบเร่งลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปที่จังหวัดระนองรวมถึงนครศรีธรรมราช
เพื่อที่จะเร่งรัดแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชน

ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ เอาน้องก็ถามก็หาเดินเรือคุณมีใบอนุญาตชั้นสองออกไป
นอกน่านน้ำอะรับสารภาพไหม ออกไปป่ะล่ะคุณออกไปไหม คุณออกไปไหมครับ อืม ผมผมไม่ตอบก่อนนี้ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กำลังสอบปากคำหนึ่งในสองใต้กงเรือ

โดยไม่เป็นไปตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชและทำผิดฐานค้ามนุษย์
หลังตำรวจพบพฤติกรรมการบังคับใช้แรงงานประมง
โดยมีการทำร้ายร่างกายลูกเรือ
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลมาจากการที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ลงพื้นที่จังหวัดระนองและนครศรีธรรมราช

รวมไปถึงบูรณาการในการแก้ปัญหาประมง

ให้เป็นไปตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนด
ประกาศให้ใบแดงประเทศไทย

โดยตลอดการเดินหน้าแก้ไขปัญหา

ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหากลุ่มนี้
ได้มากขึ้นร้อยละ ยี่สิบ มากมากขึ้นอยู่แล้วฮะปัจจุบันนี้ก็มากขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว นะครับ ทำให้เห็นว่ามันมี เอ่อคน กระทำความผิดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้ เราจะมีมา มาตรการอ๋อ ไม่ไม่นะ ครับไม่ฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่นะผมว่าไม่นะเพราะเพราะเรือประมงก็ไม่
มากขึ้นกว่าเดิม นะ นะ ดูดูแล้วปีนี้กับปีที่แล้วก็เรือประมงก็ใกล้เคียงไม่ได้จดทะเบียนอะไรเพิ่มขึ้น นะจะเอาตัวเลขว่ามัน มันกระทำผิดมากขึ้นมันคงไม่ใช่
ขณะที่การเดินหน้าจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหารายอื่นๆ

จากการลงพื้นที่ตำรวจภูทรภาคแปด

ยังคงพบปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ภาคประมงมากอย่างต่อเนื่อง
เพราะประมงเป็นอาชีพหลักของประชาชนในพื้นที่ มันเป็นอาชีพพื้นบ้านนะฮะของของชาวบ้านนะครับ ก็ ก็กำลังเร่งเร่งอยู่มันก็เป็นอาชีพพื้นบ้านนะฮะอาจจะกระทำผิดกัน
มา โดยไม่เข้าใจกฎหมายนะฮะ ครับ ก็มาเร่งรัดให้แก้ไข แนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าว

ในเรื่องการทำประมงแบบถูกกฎหมาย
ให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชน
ก่อนที่จะกลับมาเดินหน้าแก้ไขกฎหมาย
และวิธีการดูแลพยานให้เป็นองค์รวมมากขึ้น

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
เป็นการทำงานอย่างสุดความสามารถ
โดยคาดหวังให้ไทยหลุดพ้นจากการถูกกีด
กันทางการค้าด้านประมงจากนานาชาติ ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี